มีการแชร์ภาพกันเยอะถึงการจากไปของพี่ตัวสรรยูนั่นเองนะคะ
ผู้กำกับและนักแสดงมากฝีมือคนนี้ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยมีภาพข่าวแชร์ออกมาหลายคนถามกันเยอะเหมือนกันว่า
เป็นข่าวจริงหรือเปล่านะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วเป็นข่าวจริงนั่นเองค่ะ
คุณตัวสรรยูวงกระจ่างเสียชีวิตด้วยวัยห้าสิบเก้าปี
ด้วยโรคมะเร็งตับระยะสุดท้ายที่โรงพยาบาลจุลาลงกรนะคะ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย
คุณตัวสรรยูเคยตกเป็นข่าวเรื่องของอาการป่วยครั้งหนึ่งมาแล้วค่ะ
เพราะว่าซุดจนล้มลงในกองถ่ายละครมีอาการกระดูกสันหลังหักและมีริ่มเลือดออกมาด้วยในครั้งนั้นนะคะ
หลังจากนั้นค่ะข่าวอาการป่วยก็ซาหายไปจนกระทั่งมามีข่าวเสียชีวิตอย่างกระทันหัน
โรคมะเร็งตับระยะสุดท้ายเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ขณะที่ภรรยาคู่ชีวิตพี่เปิ้ลหัทยาได้โพสต์ข้อความเศร้าในอินสตราแกรมก่อนที่จะมีข่าวเศร้าเผยแพร่ออกมานะคะ
บอกว่าอยากจะให้เวลาเดินช้าลงขอเวลาสักหน่อยค่ะ
โดยมีคนในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับเข้ามาร่วมแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมากนะคะ
เพื่อนสนิทอย่างคุณดี้นิติพงศ์หอนาคค่ะก็ได้โพสต์ภาพคุณตัวตอนหนุ่ม
พร้อมกับข้อความแบบนี้นะคะ
สรรยูเพื่อนฉันหล่อที่สุดหล่อแบบไม่เคยรู้ตัวตั้งแต่วันที่รู้จักจนถึงวันนี้
ไอ้ตัวจะรีบไปไหนพรุ่งนี้ว่าจะไปเยี่ยมไม่รู้จักรอเดี๋ยวทำอะไรแถวนี้เสร็จแล้วจะตามไป

และนอกจากนี้ค่ะเพื่อนศิลปินดาราในวงการต่างก็พากันโพสต์ข้อความแสดงความอาลัยกันเป็นจำนวนมาก
หลายคนโพสต์ภาพในอดีตที่เคยได้ร่วมงานกับคุณตัวค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าแม้ตัวของคุณตัวนั้นจะจากไปแล้วแต่เชื่อว่าผลงานมากคุณภาพของผู้ชายที่ชื่อสรัญยูวงกระจ่าง
อยู่ในหัวใจของทุกคนตลอดไปค่ะ
สำหรับพิธีรดน้ำศพเย็นวันนี้จะมีการจัดขึ้นเป็นการภายในนะคะที่ศาลาเศรษฐีวัดนาคปรกย่านภาษีเจริญ
และจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมไปจนถึง สิบเจ็ด มิถุนายน และมีพิธีฌาปนกิจจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด มิถุนายนค่ะ
ศิลปินดาราหลากหลายท่านนะคะในวงการบันเทิงก็ร่วมโพสต์ไว้อาลัยกันเยอะเลยนะคะ
รวมไปถึงพี่แอมสวรรคอดีตคนเคยรักของพี่ตัวสรรยูเมื่อสมัยก่อนนะคะ
แอมเนี่ยก็มีการโพสต์เอาไว้บอกว่าก่อนจากกันไปเนี่ยก็ได้คุยกันด้วยดีนะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่ตัวสรรยูด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม